ส่วนผลงานของนักกีฬาซีเกมนะครับ
ในบางส่วนที่รับราชการตำรวจ

ก็มีการมอบเงินอาชีพเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจครับ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มอบรางวัลให้กับ
ข้าราชการตำรวจที่ไปสร้างชื่อเสียง

นักกีฬาส่วนใหญ่เอ่ยชื่อซะหน่อยหนึ่ง
ก็เป็นนักฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
ก็มีสุภวุฒเถื่อนกลาง

และอภิวัตรจำเจริญที่คุณหน้าคุณตา

วันนี้คว้าเหรียญไปทั้งหมดนะครับ
รวมสามสิบเหรียญประกอบไปด้วย
สิบสองเหรียญทอง สิบห้าเหรียญเงินแล้วก็
เหรียญเงินสามหมื่นแล้วก็เหรียญทองแดงสองหมื่นบาท
แล้วก็นอกจากนี้นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พร้อมกับยืนยันนะครับจะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่
โดยขอให้นักกีฬานั้นขยันหมั่นเพียนในการฝึกซ้อม
ตลอดจนศึกษาสิ่งใหม่เพื่อเป็นนักกีฬาที่เก่ง
และมีความสามารถที่จะพร้อมเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งต่อไปครับ